ตามที่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่ากลับมาช่วงนี้จะพาไปทานเมนูเส้นกับผักสดสดการันตีว่าจะต้องถูกใจสาย healthy แน่นอน
วันนี้นะครับผมมีร้านอาหารเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นร้านน่ารักน่ารักครับ
รับประกันได้เลยว่าจะฉีกทุกมุมมองของอาหารสุขภาพที่คุณผู้ชมเคยรู้จักเลยทีเดียวนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณปอยนะครับ
แต่พอดีแต่งงานกับคนกรุงเทพเลยรู้สึกว่าเราอยากมีร้านร้านหนึ่งที่เหมือนเราตอนสมัยเด็ก
ที่อยู่แบบกับคุณตาคุณยายเขาเก็บผักริมรั้วทาน
ทุกอย่างอร่อยจากความสดความอร่อยของวัตถุดิบจากธรรมชาติอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยคิดว่าอยากมีร้านร้านหนึ่งให้คนที่กรุงเทพ
รู้สึกมั่นใจวางใจให้เราดูแลเขาตั้งแต่ต้นทาง

แล้วจุดประสงค์ที่สองก็คือ เอ๊ะ เราจะทำอาหารยังไง

ใช้จากความอร่อยของธรรมชาติที่เราใช้วัตถุดิบ

คืออาหารสุขภาพแล้วเหรออย่างเงี้ยค่ะและทีนี้ด้วยความเป็นพยาบาลด้วยก็เลย ก็เลยเหมือนอยาก
ใช่อยากใช้ความรู้คือตอนทำงานโรงพยาบาลเนี่ยคือทำงานดูแลผู้ป่วยมะเร็ง
เรารู้สึกว่าเอ๊ะคนเราป่วยแล้วก็มารักษา เราก็เลยอยากดูแลในเชิงป้องกันมากกว่า ก็เลยเบนเข็มตัวเองไปทำ
พวกแบบแพทย์ผสมผสาน แพทย์แผนตะวันออก แพทย์เขาเรียกว่า
Integrative Medicine นะคะ แล้วพอทำงานด้านนี้มา สิบ กว่าปีก็เลยไปเรียนต่อ เรื่องธรรมชาติ ครับผม อืม
บำบัดเรื่องการบริหาร จัดการสุขภาพที่ออสเตรเลีย ก็เลยเหมือนอืม อ๋อ
กับเฮ้ยจริงๆร้านร้านเนี้ยเราไม่ได้อยากให้เป็นแค่ร้านอาหาร แต่เราอยากให้
คนรู้สึกเหมือนกับแบบมาแล้วรู้สึกวางใจให้ดูแลไม่ใช่แค่ตัวเขาคนที่เขารัก อ้าวที่แท้คุณ
ปอยของเราก็เป็นพยาบาลมาก่อน แล้วยังไปศึกษาวิชาเฉพาะทางมาอีกต่างหาก อย่างนี้
ชนาการอย่างแน่นอน การตกแต่งร้าน คอนเซ็ปต์ของการ ตกแต่งเป็นยังไง ครับ ตกแต่งร้านคือเราอยากให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่น สบายๆเหมือนอยู่บ้านเหมือนที่ปอยบอกว่าปอยมาอยู่
กรุงเทพแล้วปอยก็อยากมีร้านร้านหนึ่งให้รู้สึกแบบเฮ้ยมาร้านนี้แล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านก็เลย
อยากจะแต่งอารมณ์แบบคือไม่ได้ฟาร์มจ๋าแต่ให้มันมีโทนของความสดชื่น และจริงๆไอ้ผลไม้และผักพวกเนี้ย คือมันไม่มีที่ไว้ ครับ นี่คือ
ของที่เราใช้จริงจริงเลย ใช่แล้วบางทีแบบว่าเชฟจะขึ้นซุปหรือ
น้องเขาจะเอาน้ำมาทำน้ำให้ลูกค้าเขาจะเดินมาหยิบ ก็เหมือนมานั่งอยู่ในบ้านของ farmer นะที่ปลูกผลไม้
เอง ก็อยาก มาทานอะไรก็มาชี้ชี้ชี้แล้วก็ ทำให้ดู งั้นเดี๋ยวขอ ไปดูบรรยากาศแบบจริงๆเลยเวลาที่มาที่ร้านนี้เวลาจะสั่งอะไร ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับเราไปดูเลยครับผม ได้ค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาดูวัตถุดิบสำคัญของทางร้านนะครับก็คือพวกผักต่างๆนี่แหละ
อันไหนที่เราปลูกเองบ้างครับ ปลูกเองก็จะมีมันฝรั่ง บีทรูท ฟักทองกระเทียมหอมแดง มะเขือเทศราชินีอ่าหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีของแบบอยู่ข้างเหนือค่ะ มันก็จะมีเหมือนบรอกโคลีบ้าง อ่าไซโยเต้ อ่ามะละหวานอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เอามาใช้ในร้าน มันฝรั่งปลูกเองด้วย บีทรูทปลูกเองด้วย อ่าฮะ อืม ครับ
สำหรับปอยแล้วอะค่ะในเมืองไทยอะถ้าเราจะบอกว่าทุกอย่างเป็นออร์แกนิกเนี่ยคงยาก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำว่าปลอดสาร

คือจริงเกษตรอินทรีย์อาจจะไม่ใช่ออร์แกนิกทั้งหมด
ผักออร์แกนิก ผักเกษตรอินทรีย์สุดท้าย

ถ้าล้างผ่านน้ำแล้วเราเราผ่านกระบวนการล้างที่ถูกต้องอะ
สารพิษโลหะหนักแทบจะไม่ต่างกันเลย โอ้
ใช่ ที่ จะช่วยตรงนี้ มันก็สามารถที่จะมา ช่วย
คือต้นทางดีระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มาทำให้มันดีที่สุดได้อีกครั้งหนึ่ง
ที่คุณน็อตเห็นนี่คือเราจะล้างทุกอย่างจากครัวกลางก่อน
เพื่อให้ผ่านกระบวนการล้างที่ที่มันเหมือนผ่านชะล้างสารพิษ
จะมาถึงที่นี่ก็คือว่าปลอดภัย มากๆแล้ว มาล้างอีกที
ใช่ค่ะ เห็นคุยกันเรื่องการปลูกผักหลากหลายรูปแบบ
เราก็เลยอยากนำความรู้ข้อนี้มาฝากคุณผู้ชมเพิ่มเติมกันบ้างค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ชอบทานผักนั้นนะคะ
ทราบหรือไม่คะว่าผักอนามัยผักปลอดสารพิษและเกษตรอินทรีย์
หรือที่เรียกกันว่าผักออร์แกนิกจริงเขามีความแตกต่างกันค่ะ
อย่างผักอนามัยก็หมายถึงผักที่อยู่ในกระบวนการผลิตแบบใช้สารเคมีป้องกัน
และปราบศัตรูพืชรวมทั้งมีการใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อการเจริญเติบโต
ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ยังมีสารพิษตกค้างอยู่แต่ไม่เกินปริมาณที่กำหนด
ต้องเก็บเกี่ยวทำความสะอาดและบรรจุหีบห่ออย่างดีเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ
ส่วนผักปลอดสารพิษหมายถึงผักที่มีกระบวนการผลิตที่ใช้สารเคมีในการป้องกันและปราบศัตรูพืช
รวมทั้งปุ๋ยเคมีเพื่อการเจริญเติบโตของพืชแต่ให้เว้นช่วงการใช้สารเคมีก่อนการเก็บเกี่ยว
ซึ่งผลผลิตที่ได้ยังคงมีสารเคมีตกค้างแต่ไม่เกินปริมาณที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค
โดยให้มีการขอใบรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ใบรับรองผักปลอดสารพิษ
และสุดท้ายผักออร์แกนิกหมายถึง ผักที่มีกระบวนการผลิตแบบไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น และไม่ใช้พันธุ์พืชที่ตัดต่อพันธุกรรม มีการใช้ปุ๋ยที่มาจากธรรมชาติเท่านั้น
ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้นะคะจึงมีความสะอาดและปลอดภัยตามกรรมวิธีของเกษตรอินทรีย์และเป็นระบบการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
จริงแล้วอาหารหลักของเราเนี่ยเราทำอาหารประเภทไหนอะ
เรามีหลายสไตล์มากทั้งของทานเล่นที่แบบจัดหนักเลยเป็นผักก็ได้เป็นเป็นของแบบว่าที่เป็นอบเป็นอะไรเป็นเนื้อก็ได้

ใช่มีสปาเกตตี้มีสเต็กอย่างนี้ค่ะมี pork spare rib มีเหมือนทุกอย่างเลย
เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีนะครับวันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอผมไปรอให้โต๊ะแล้วรอเซอร์ไพรส์ดีกว่าว่าจะเป็นเมนูอะไรดี

ได้ความรู้กันแบบเต็มเปี่ยมกันไปแล้วคราวนี้มาพิสูจน์ความอร่อยกันบ้าง
เมนูตัวแรกก่อนที่อยู่หน้าคุณน็อตเลยอันนี้ทราบไหมคะว่าเป็นปลาทูไม่ใช่เทมปุระนะ ครับผม

ค่ะเราเอามาชุบไข่แล้วก็ทอดครับผมแต่ว่าจุดเด่นของมันคือปอยอยากพยายามทำให้มันเหมือนสไตล์
เพราะว่าคนไทยคุ้นเคยกับปลาทูรสชาติไทยอยู่แล้วก็เลยเอาปลาทูเนี่ยไปผัดขยี้กับพริกแห้งกระเทียม ครับผม
เขาใช้แอนโชวี่แอนโชวี่หรือเบคอนแต่ว่าเราใช้ปลาทู
แล้วแหล่งที่มาของปลาทูเราเลือกจากที่ไหนครับ
จริงปลาทูตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดที่ร้านไม่ได้ใช้เจ้านี้เนี่ยลูกค้ารู้นะ
วันนี้ไม่ใช่ปลาทูเจ้าเดิมใช่อันนี้เราจะมีคุณป้าที่เราเคยไปเจอเขาอะ
เขาต้มแล้วก็ทำปลาทูเองเพราะฉะนั้นความคาวหรือความเค็มมันจะไม่ไม่เหมือนปลาทูทั่วไป
มันก็จะมีความพิเศษนิดนึงตรงที่ว่ามันกลมกล่อม
วิธีการผัดให้ได้แบบคุณค่าของอาหารให้อย่างครบครันเนี่ยมันต้องมีวิธีการทำอย่างไรครับ
จานนี้อย่างที่เราบอกอาหารสุขภาพจริงไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไร ครับ
ถ้าปลาทูมันอร่อยพริกแห้งกระเทียมก็เสริมรสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเมนูเนี้ยไปปรุงแค่พริกไทยกับเกลือแค่นั้น
แต่เทคนิคก็คือต้องแบบผัดให้มันไฟแรงนิดนึงให้ปลาทูมันแห้ง
ถ้าเวลาทานก็คือต้องทานปลาทูกับสปาเกตตี้กับปลาทูที่ทอดคู่กันค่ะ
มันก็จะมีความหอมของพริกแห้งแล้วก็โหระพาที่เราตัดเข้าไปให้ได้ความเป็นไทยอย่างนี้ค่ะ
อย่างเกลือที่จะมาใช้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันมีโซเดียมเรามีวิธีการเลือกเกลือไงไหมครับ
เกลือเนี่ยจริงๆเกลือที่โซเดียมต่ำก็มี แต่ที่ร้านจะเป็นเกลือที่เขาเรียกว่า Himalaya salt
ที่จากเทือกเขาฮิมาลายาสีชมพูค่ะ
แล้วก็ต้องทานคู่กับปลาทูเทมปุระดีไหมคะเรียกว่าปลาทูเทมปุระ

แบบนี้ สะอาดจริงๆแต่รสชาติมัน จัดจัดจ้าน อืม ครบรสจริง จัดจ้าน ใช่ลูกค้าเป็น signature ร้าน ถ้าใครมาต้องสั่ง
นะครับอะเมนูนี้แหละครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เราประยุกต์จากส้มตำไทยแต่ว่าเรามาใช้
เส้นสาหร่ายแก้วอะค่ะ ค่ะม้วนกับเส้นส้มตำเส้นแครอทแล้วก็ใส่ไก่ ครับผม
ย่างหมักสไตล์ไทยนี่แหละค่ะแต่ไก่เราไม่ได้ ย่างนะคะ เราหมัก olive oil ใส่เม็ดผัก อืม
ชีแล้วเอาไปอบ อ่าใช้อบทีเนี้ยน้ำส้มตำบางคนแบบใช้อบ เอา

แต่ลูกค้ากลับรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันข้นกินแล้วแบบเพลิน นัวมาก จิ้มกับน้ำจิ้มต้องลอง ใช่ นัวนัว แล้วเราก็จิ้มกับน้ำจิ้มได้เยอะๆเลย จิ้มกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มส้มตำ
โอเคไหมคะจริงขายดีมากนะคะเมนูนี้

มันได้อรรถรสในการรับประทานส้มตำ

ซึ่งรสชาตินี่จัดจ้านไม่แพ้กับส้มตำที่แบบตำกันแบบนัวเลยทีเดียว ใช่ค่ะ

ที่นี่ก็มีเครื่องดื่มเพื่อเรื่องของสุขภาพด้วยนะฮะ

ตัวนี้จะเป็นน้ำสกัดเย็น
คือทางร้านเราจะคันในเครื่องที่ไม่ผ่านใบมีด
มันจะได้ไม่ทำลายเอนไซม์ที่มีชีวิตหรือวิตามิน
สูตรนี้จะมีแครอทแอปเปิลแดงมะนาวสับปะรดแล้วก็ใบมิ้นท์
เอาไว้หลอกล่อบางทีกินมิ้นท์เฉยก็ไม่ได้

มันมีความหวานธรรมชาตินะแล้วก็อมเปรี้ยวนิด
แล้วก็มีความหอมของใบมิ้นด้วยนะครับผม
พูดถึงร้านอาหารสุขภาพแบบนี้จริงแล้ว

ถ้าเกิดเราทำให้เขาไม่กลัวที่จะทานอาหารสุขภาพ

อาหารสุขภาพคือหนึ่งในมื้อที่เขาไปทานแบบกะเพราไข่ดาว
ไปทานอาหารแบบจานด่วนอย่างนี้

เราพยายามที่จะใส่ใจที่บอกคุณน็อตว่า

เพราะลูกค้าจะกลัวการทานอาหารสุขภาพ
แล้วทีเนี้ยอาหารสุขภาพอะอ่า
แต่เราอยากทำให้คนรู้สึกว่า

พอลูกค้าประจำเรามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ

ร่างกายเขาชินกับรสชาติที่มันกลาง
ไม่เค็มไปหวานไปรสจัดไป
อย่างเขาไปทานอาหารบางอย่างที่มันมันหรือเลี่ยน

โดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะดูแลตัวเอง

ทานหวานได้น้อยลงโหอันนี้เลี่ยนจังเลย
ผัดอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกอุ้ยดีมากเลย

ไม่ได้แค่มาทานอาหารแต่เหมือนเขาได้ให้รางวัล

ก็เหมือนเออวันนี้ได้ให้สิ่งดีๆกับร่างกายนะ
แต่เขาอร่อยและได้สุขภาพดีกลับไป สิ่ง
ตอนนี้เข้าปีที่สี่ตอนเมื่อเดือนเมษา เนี่ยค่ะ ครับผมก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับผมใครอยากจะลองอาหารสุขภาพ
ที่รสชาติจัดจ้านไม่แพ้อาหารทั่วไปเนี่ยก็เชิญที่กรีน
นะครับผมมีกี่สาขาแล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังมีสาขา
อาคารเดียวนะที่นี่อยู่ที่ไหนเอ่ย ตอนนี้เราตั้งอยู่อาคาร เอ เอ Capital Center

ตั้งแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเวลาเปิดเป็นเที่ยงแล้วค่ะ

อยากมาลองอาหารสุขภาพรสชาติจัดจ้านเนี่ย

ทางเราบอกเองตรงๆเลยนะคะว่า
ขอยกให้การเดินทางของเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้
เป็นเสมือนการเติมความรู้ของเมนูเส้น
ที่ค่อนข้างแปลกใหม่จริงเลยแหละค่ะ

ต้องผ่านการคัดแล้วคัดอีก
ปรุงแต่งปรับสูตรจนได้รสชาติที่ดีที่สุด

ที่ได้มาทานเมนูเส้นเหล่านี้เหมือนกับเราค่ะ

จะพาไปชิมเมนูเส้นจานเด็ดจากร้านน้องใหม่ในย่านอารี

แม้จะเป็นน้องใหม่แต่ความรู้และความอร่อยมาครบนะจ๊ะ
ติดตามได้สัปดาห์หน้าค่ะ